ไปดูเหตุผู้หญิงเสียชีวิตปริศนากันหน่อยนะคะเป็นหญิงสาววัยกลางคนค่ะ
ไปเจอนอนเสียชีวิตอยู่ภายในรถยนต์รถยนต์ไม่ได้ติดเครื่อง
จอดอยู่บริเวณถนนพระรามเก้านะคะภายในรถก็ไม่ได้มีร่องรอยของการต่อสู้
ไม่ได้มีร่องรอยของการรื้อค้นแต่อย่างใดค่ะ เป็นรถยนต์สีดำหมายเลขทะเบียน
ชกชสเสสี่เจ็ดเจ็ดเก้า กรุงเทพมหานคร
รถจอดอยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้าประตูหนึ่งของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.
บริเวณสถานีมักกะสันนะคะ รถยนต์อยู่ในสภาพไม่ติดเครื่อง
ภายในห้องโดยสารฝั่งคนขับมีนางสาวเกษรินเกตประยูนวัยสามสิบเก้าปี
ชาวจังหวัดนครสวรรค์สวมชุดกระโปรงสีดำนอนหงายเสียชีวิตอยู่บนเบาะ
เบาะเนี่ยปรับเอนลงไปเล็กน้อยค่ะประตูสี่ด้านไม่ได้ล็อกนะคะ
กุญแจรถเบื้องต้นก็ยังหาไม่เจอ แต่ว่าภายในรถนั้นไม่ได้พบร่องรอยการรื้อค้นหรือว่าการต่อสู้แต่อย่างใด
นายสุเมธีอภิวัลพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งที่เป็นผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนที่เดินออกมารอเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าที่จะมาซ่อมสายไฟด้านหน้าประตู
ก็เห็นรถยนต์คันนี้จอดนิ่งอยู่เลยเดินไปดูค่ะ
ก็เห็นว่ามีคนนอนอยู่ในรถแต่ก็ไม่ได้ติดเครื่องยนต์
เคาะเรียกดูแล้วก็ลองเปิดประตูดู
ก็เห็นว่าประตูรถไม่ได้ล็อกอีก
แล้วก็พอตรวจสอบดูก็เลยรู้ว่าหญิงสาวที่นอนอยู่ในรถเนี่ย
เสียชีวิตแล้วก็เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
เมืองต้นตำรวจก็อยู่ระหว่างประสานญาติและสอบปากคำพยานเพิ่มเติม
พร้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
เพื่อที่จะสรุปสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ